เก็บ clean sheet ด้วย แต่ฟอร์มคือแบบว่าเหมือน ทีมหนีตกชั้นอะพูดจริง เหรอ ทำไม

ผมว่าถล่มเยอะ ผมว่าถล่มเลย
บอร์นมัธจะถล่มลิเวอร์เลยเหรอ ไม่มั้ง

คือมึงไม่ได้แบบไม่ได้เสพข่าวอะไรเลยก็คืไง

ความจริงแฟนๆที่ดูรายการเราอยู่เขาอาจจะแบบอยากลองวัดคะแนนกับพวกเรา

ทุกคนอยู่กับผมนะฮะ วอร์มไทยรัฐสปอร์ตยังบัตรครับ
และ ท่านเดิมเลยโอ้โหผม
แบบเคารพนับถือพี่คนนี้มากล่ะ

เคารพเคารพโหดเดินมาไกลๆที่ผมไหว้ก่อนเลยเมื่อกี้

เรียกได้ว่ามีสีสันต่างๆเกิดขึ้นมากมายเลย
เลยฮะ โอ้โห ครับเห็นชัดไหม แบบว่าไม่ก็เราเล่นดี เห็นชัดเลยนะ มึงเป็นไร
ชนะเฮ้ยชนะป่ะ มึงกล้าพูดว่าเล่นดีนะดูทีมเดียวกูปะเนี่ย แบบว่าเบื้องต้นก่อนสำหรับพี่แจ็คเล็ก week แรกที่เปิดฤดูกาลมา
ไม่เอาภาพรวมก่อนรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้าง

เรียกเรียกว่าเรามีแบบข้ออ้างออกจากบ้านเพิ่มขึ้นอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่เลยพี่เป็นคนชอบดูบอลในบ้านตลอดเวลา

ดีฮะฟุตบอลกลับมาแล้วก็หายเหงากัน อ่าใช่

ผมรู้สึกว่าสิ่งที่มันแตกต่างไปนอกจากจากปีที่ผ่านมา

ทุ่มบอลนี่แบบถ่วงเวลาปุ๊บใบเหลืองแล้ว
คือบางทีมันอาจจะเป็นกฎที่มันอาจจะดูเหมือนหยุมหยิม
แต่ผมว่ามัน อาจจะต้องค่อยๆ ปรับตัวอืมอืม
ทั้งนักฟุตบอลเองทั้งแฟนบอลเอง
เพราะว่าอย่างพูดถึงคู่ทีมรักของผมก็ได้เรียกว่าคู่กบเชลซี
มันก็เป็นกฎที่มันก็ดูแปลกๆดีเหมือนกันผม แล้วก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการทดเวลา ที่ทดเหมือนจะเรียกว่าเกมหยุดนานแค่ไหนคือทดไปเท่านั้นเลย อืม

มันก็ทำให้เราต้องดูบอลนานขึ้นนะ
บางเกมทดไปสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยเลยเนาะพี่แจ๊ค

ก็จะลำบากหน่อยเพราะเด็กผมต้องต่อเวลาแล้ว เพราะว่า อะ

พูดถึงเกมนัดแรกของทีมรักพี่หน่อย

เรียกว่าไปเยือนเขาเนาะไปเยือนเชลซีเป็น ยังไงบ้างใช่ใช่
พี่แจ็ครู้สึกว่าภาพรวมเกมนี้ พอใจไหม?อืม
มันถ้าถามว่าถามว่าความพอใจไหม

การไปเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์แล้วได้หนึ่งแต้มกลับมา
ครับ กับนัดแรกของซีซั่นที่อะไรมันก็ยังดูไม่ค่อยลงล็อกเนี่ย
แต่ว่าถ้าถ้ามองถึงรูปเกมจริงๆเนี่ย

มันบุกไม่ขึ้นอะเกมด้านข้างก็ตั้งรับไม่ค่อยได้
โจมตีไอ้แผง invert full back
ดันเทรนต์ขึ้นมาแล้วกลายเป็นว่าร็อบโบต้องไปยืนเป็นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายเนี่ย เอ
ในเกมเนี่ยเราเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่
ดูเป็นเกมที่ยากสำหรับลิเวอร์พูล
แต่ว่าก็เอาตัวรอดกลับมาได้ในเกมที่เป็นรองเยอะ

ฮ้ยแต่เดี๋ยวจะได้กองกลางตัวใหม่หรือเปล่า เราได้ไหมไกเซโดเราไงเราเราจะไปแย่งเขาไง ใครอีกอะ
ไม่ได้แบบไม่ได้เสพข่าวอะไรเลย

คือคุณเคยโดนชกไหม เอา

อันนี้พี่ก็ไม่ได้ไปนอนใต้เตียงท็อตโบลี่
ถามมุมพี่หน่อยพี่ว่ามันเป็นเรื่องของของการอ่าโอเคมันมีความกวนตีน
กันอยู่ในใน ในในในทีคราวนี้มุมมองส่วนตัวแล้วผมไม่รู้ความจริงเป็นยังไงผมรู้สึก ว่าลิเวอร์พูลไปเสียเหลี่ยมให้กับเออเอออืมอืม

เก้าสิบ แต่มันยื่นมาครั้งล่าสุดมัน แปดสิบ เอง เก้าสิบ เอง

มันเหมือนเป็นการเข้าไปในสนามที่

ปรียบอะเพราะ ว่าเหมือนลิเวอร์พูลเข้าไปโดยที่แทบจะไม่มีข้อมูลด้วยซ้ำว่า อ่า อืมอืมอื
มันเลยดูเป็นศึกที่มันลิเวอร์พูลดูดูน่าขันพอสมควรกับกับตลาดรอบนี้นะ
รู้สึกว่ามันไม่มีการวางแผนอะไรเลยกับการซื้อตัวผู้เล่นอะไรเงี้ย
มันก็สมควรอะแล้วก็คนเดียวเขาก็เอาอยู่เลยเขาคุมอยู่เลย
ต่างกับ ลิเวอร์พูลที่พอมันมันเป็นแผน สี่ สาม สาม เนี่ยเท่ากับแล้วเจอร์เก้นคล็อปเลือกใช้มิดฟิลด์ตัวรุกสองคน อืมอืมอืมอื
กับเกมแบบนี้มันลำบากในฐานะที่มันไม่ใช่ตัวรับจ๋าๆด้วยมัน ต้องมาเจอเกมแบบอืมอืม
ถามว่าเอาตัวรอดได้ไหมได้ แต่ว่ามันจะร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมพี่ก็มองว่ามันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์

เขาไม่โอเค เออมึงโอเคกูไม่โอเคไง
ทีนี้เรามาพูดถึงคะแนนในเกมของเราคือเกมนี้ฮะมีนักเตะคนไหนคะแนนเป็นยังไงบ้าง
กะ ก็คะแนนสูงสุดในแมตช์นะฮะ ก็คือคนทำประตูของเชลซีนั่นแหละ อืมอืม
ก็เป็นประตูที่น่าจะง่ายที่สุดในสัปดาห์แล้วเอาจริง
คือกองหลังลิเวอร์พูลโคตรกระจอก
โอ้โหพูดแล้วพูดแล้ว ขอเตะมัน ทีได้ไหมใจเย็นใจเย็นใจเย็น

เพราะว่าเป็นเป็นคนทำประตูในเกมนี้

จริงๆ คนที่เล่นแฟนตาซีที่เลือกซาร่าก็

กว่านั้นอีก ตุ๋ยกว่านั้นอีก ครับ เออเอาไปคู่แมนยู
โอเคก็ลิเวอร์พูลเป็นประมาณนั้นนะฮะ ทีนี้

ผมบ้างนี่ผมใส่เสื้อมาขนาดนี้แล้ว ไม่ถา

ดูเป็นยังไงบ้างอะ เรียกว่าชนะมาฮะหนึ่งประตูต่อศูนย์เก็บ clean sheet ด้วย

แล้วนักเตะเราก็ซื้อเสริมทัพเยอะมาก

เรียกว่าคือเมื่อวานคือดวงแล้วดวงอีกจริงๆ
เมื่อวานเนี่ยวูฟมีโอกาสยิง ยี่สิบสาม ครั้ง

เซฟบ้างแล้วยิงตรงตัวเป็นส่วนมาก
แล้วจังหวะที่ควรจะเป็นจุดโทษที่เขามันมีกระแสออกมาว่า
สุดท้ายสมาคมสมาคมผู้ตัดสินออกมาขอโทษแล้ว อืม
จังหวะนั้นเป็นยังไง อะคุณพูดเองนะ อะคุณพูด เองนะ อ่า นี่นะนะนะนะชาว โซเชียลนะอ่านี่นะพวกนี้เขาทำกันอย่างนี้นะ เราซื้อกรรมการ หยอกหยอก หยอกมัน เรียกว่ามันมองได้

เกมนี้คนที่ได้คะแนนสูงสุดเนาะสำหรับฝั่งแมนยูคือราฟาเอลวาราน
เก็บ clean sheet ด้วย แล้วก็เป็นคนทำประตูด้วย อืมเนี่ยกองหลังข้อดีของกองหลังคือถ้าขึ้นมาทำประตูได้เนี่ย แล้วคลีนชีทได้ด้วยอืมอืม

ใช่ครับ ส่วนสำหรับทางฝั่ง Wolves เนาะคนที่ได้คะแนนสูงสุดคือ

ได้จากคะแนนลงสนามก็สองคะแนนแล้วมั้ง
โอ้โห ได้ เพิ่มอีกแต้มหนึ่ง อะ อื
แต่ทีนี้เรา ก็มาสรุปภาพรวมดีกว่าว่าในสัปดาห์แรกของการเปิดฤดูกาลเนี่ย

ซึ่งโอ้โหอันดับหนึ่งนี่มันสุดยอดคนนี้

ขอให้ได้คะแนนแบบนี้ไปเยอะๆ นะ ครับ

จริง ๆ อีก สอง คนที่เรียกว่าทำได้ดีเหมือนกัน

นั่นเป็นภาพรวม สำหรับ week แรกก็ประมาณนี้ อืม
ความจริงแฟนๆที่ดูรายการเราอยู่เขาอาจจะแบบอยากลองวัดคะแนนกับพวกเรากับผมกับพี่แจ็คเล็ก

เออหมายถึงถ้าเขาแพ้เหรอ?

กลัวว่าแต้มห่างเยอะแล้วเดี๋ยวแบบคนดูจะแบบ น้อยอกน้อยใจไง อ๋อ

ก็เดี๋ยวถ้าที่หนึ่งประจำซีซั่นเนี่ยเดี๋ยวเราแจกเสื้อ
ตัวนี้ของพี่แจ็คที่พี่แจ็คใส่อยู่

เชียร์เบรนท์ฟอร์ดอย่างนี้ก็มีเสื้อให้เชียร์

เรามาดูสำหรับเกมแมตช์ที่ สอง ของแต่ละทีมกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างน่าสนใจ
ทีมไหนน่าจะมีตัวที่ทำแต้มได้ใน week ที่สองนี้ได้ เลย

ข้ามไปไม่เอา ข้ามไป

เสียเวลาไม่จะเลือกใครบ้าเหรอ อืม

อย่าง week ที่ผ่านมาเนี่ย

แต่โอกาสที่มันจะโดนมันก็มีไงคือโอ อืม
เคอะสัปดาห์ที่แล้วมันอาจจะเซฟเยอะ

ถ้าเป็นผมเนี่ยผมไม่เลือกจากสองทีมนี้ผมไม่เลือกเลย

ผมไม่เลือกเลยเพราะโอกาสที่มันจะมีคนที่ได้แต้มโดดๆผมว่าไม่น่าเยอะ อื

ผมว่าถล่มเยอะ ผมว่าถล่มเลย
เหรอ ไม่มั้ง เอาไงกับมึงดี

สัปดาห์นี้ผมก็คิดว่าลิเวอร์พูลจะถล่มอีก

แต่ว่าเกมนี้เนี่ยผมว่าบรรดาผู้เล่นเกมรุกเนี่ย
น่าจะมีโอกาสทำประตูค่อนข้างเยอะ
เพราะว่าช่วงหลังในบทบาทเขานอกจากการยิงประตูแล้ว ครับ

หรือถ้าได้จุดโทษก็อาจจะเป็นคนยิง

ลองไป เลือกเอาลองไป เลือกเอาลองไป เลือกเอาเอ เฮ้ย อ่า อ่าอ่า

คือเหมือนมันมันมักจะมีแบบพวกแบบภาพลวงตา

แบบทีมใหญ่แล้วมาเจอทีมระดับเดียวกัน

มันก็เห็นเห็นเห็นผลเหมือนกันนะ

ก็มีปัญหาอยู่โอกาสจบเสมอก็น่ามี

ผมผมจะไปเลือกมิโตมะแล้วกันนะ ผมไปเลือกมิโตมะแล้วกันอืมอืม
ของผมก็ตอนนี้ในทีมผมก็ยังมีมิโตมะอยู่ อื

แต่ผมมองว่าสุดท้ายถ้าคุณแบบมีโอกาสยิง ยี่สิบสาม ครั้งอะ

เออเพราะว่าตอนนี้กองหน้ามันก็ปล่อยปล่อยไปหมดแล้วไง

แล้วคือกองหลังสองทีมนี้ก็ไม่ค่อย assist ด้วยนะ
แต่นี่เป็นแอสซิสต์แรกในรอบสองปีนะ

ผมว่าดูเกมรุกสเปอร์ดูจะมีโอกาส

ครับ ก็โอ้โห มันค่อนข้างคู่ขี้สูสีนะ
เพราะฉะนั้นผมผมคิดว่าไม่ควรเลือกแนวรับ

กริลิช อะไรพวกนี้ผมว่ามีก็มีโอกาสอยู่
ผมว่าดูแล้วน่าจะเป็นมิดฟิลด์ที่
ก็น่าสนใจแล้วก็อาจจะอีซักก็โอดแน่นอน อีซักไง

สุดท้ายก็เลยสกอร์ค่อนข้างขาดไปนิดนึง

เหมือนเป็นกองหน้าที่เล่นหลังได้นิดหน่อย อืม

แต่ว่าดูเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บเล็ก น้อย ใช่ใช่ใช่
ซึ่งไม่รู้ว่าเกมนี้จะฟิตพอหรือเปล่าครับ

แล้วก็มีลูกตั้งเตะมีลูกเซ็ตพีช

เพราะฉะนั้นผมว่าเชลซีอาจจะยังดูมีปัญหาอยู่กับเกมเกมรับนะ

พอดูฟอร์มแล้วนะมันมันใกล้เคียงที่สุดอะ
ที่ที่เหลือผมว่ายังผมผมใช้ก็ดูห่างอยู่นะ

โอเค แต่ว่ามันมันมันอาจจะเพิ่งกิน เกมนัด แรกอะนะ เพิ่งเปิดฤดูกาล
มันอาจจะ ยังมีหลายหลายอย่างที่มันยังไม่ลงตัวครับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเลือกได้เยอะเลย ครับ

ว่าได้อยู่พาเลซผมว่ารอดยาก
คือทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ยเราไล่มาทั้งหมดเนี่ย

มึงไม่รู้จริงเหรอเนี่ย เหรอ มึงเล่นอย่างนี้กูก็ไปต่อไม่ได้แล้วนะ เออ เออ อะ
อันนี้คือภาพรวมคร่าวๆสำหรับเกมแมตช์ที่สองเนาะ
ต่อไปนี่เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้แบบ ท่านเซียนพี่แจ็คเล็กเนี่ย อ่า

แบร์นด์เลโน่ฮะผู้รักษาประตูวัย สามสิบเอ็ด ปีชาวเยอรมันสัปดาห์ที่ผ่านมา

เนี่ย ก็มันก็แหกตาดูเขา ขึ้นอยู่นี่ราคาในเกมเนี่ย สี่จุดห้า นัด แรกได้มา สิบสอง คะแน อ๋ออ๋อครับครับได้ พี่ก็รับรับไปเถอะอืม
เป็นผู้รักษาประตูที่ได้คะแนนเยอะที่สุดในวีคแรก

เยอะเรียกว่าคือเก็บ clean sheet ให้ทีมด้วย

เซฟไปเก้าครั้งเนี่ยแต่ว่า clean sheet ก็ได้คะแนนเยอะไป

อีกคนหนึ่งแซมจอห์นสตันผู้รักษาประตูวัย สามสิบ ปีชาวอังกฤษของคริสตัลพาเลซ
ราคา สี่จุดห้า เหมือนกัน นัดแรกได้ไป หก คะแนน เซฟไป หนึ่ง ครั้ง

คืออันนี้อาจจะเซฟไม่เยอะแต่พอได้ clean sheet ไปเนี่ยมันก็ทำให้คะแนนพุ่งไป หก คะแนน

ซึ่งไอการเก็บ clean sheet เนี่ยเราพยายามจะบอกว่ามันดีกว่า

ต่อให้ผู้รักษาประตูอีกคนนึงมีอัตราการเซฟไม่ต่างกัน
แต่ว่าเสียประตูมันก็จะไม่ได้คะแนน clean sheet เหมือน ผู้รักษาประตูของลูตันโทมัสใช่ครับ
คามินสกี้เนี่ยก็เสียไป สี่ ประตู แต่ว่าได้มา สาม คะแนน ทั้งที่เซฟไป แปด ครั้งนะ ทั้งที่เซฟไป แปด ครั้งนะ ซึ่งเออมันก็เซฟไปเยอะนะ แต่พอเสียไป สี่ ประตูแต้มมันก็เลย ลดลง เออ

ที่เหลือที่พอจะน่าสนใจนะครับ มีคนนี้คือเราไม่คุ้นชื่อเลย
เป็นผู้รักษาประตูวัย สามสิบสอง ปี ชาวอังกฤษของเชฟฟิลด์
ที่เกมล่าสุดเนี่ยก็เซฟไปถึง เจ็ด ครั้ง แล้ว ก็ได้ไป สี่ คะแนน อืมอื
อันนี้ราคา ไม่ แพงนะส่วนใหญ่เป็นราคาแบบพื้นฐานนะ ก็ราคาไม่แพง สี่จุด ห้า ครับ
สำหรับผู้ รักษาประตูประมาณนี้ถือว่าโอเคเลย ครับ เนาะ ครับ
แต่ว่า trick จากโปรดิวเซอร์สองสัญชาติของเราเนี่ยเขา ย้ำมาเขาบอกว่า ครับผม
การตัดสินใจของแต่ละคนเนี่ยบางบางคนเขาเลือกที่จะยอมจ่ายเพิ่มอีก
ศูนย์จุดห้า อันนี้หมายถึงราคานะ ศูนย์จุดห้า ก็จะได้เป็นผู้รักษาประตูระดับแบบ
อันนี้ก็แล้วแต่ทริคของแต่ละ คนในการเลือกผู้รักษาประตูแล้วอืม
สำหรับนี่ก็เป็นภาพรวมเนาะสำหรับสัปดาห์ที่ สอง
ให้ให้กำลังใจสำหรับคนที่จัดทีมไปแล้วแล้วจัดแบบตั้งใจมากอะเขา นี่

ไม่ต้องให้กูให้กำลังใจ มันไม่ใช่รายการตามหาฝันนะชิบหาย พี่เป็นเหมือนไอดอล ของแบบ อะงั้น

สำหรับวันนี้เราก็สรุปนะเราก็สรุปภาพรวมของ week ที่ผ่านมา อ่าใช
แล้วเราก็ preview สำหรับสัปดาห์หน้าก็คือ ถูกต้อง
แล้วก็เมื่อกี้ก็ให้เทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับการจัดผู้รักษาประตูไปแล้ว
อะให้กำลังใจ อะ
ทุกเย็นวันศุกร์นะฮะเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับ

หนึ่งทุ่มไม่เย็นแล้ว อันนี้คุณทำลายความฝันกันแล้วนะ ค่ำ ก็ตอน

แล้วก็เจอพี่แจ็คเล็กได้เป็นประจำทุก คืนวันศุกร์นะครับครับ

บางทีผมว่ามันก็ต้องเจอทางแยกนะครับ

ซ้ายก็ได้ ขวาก็ดี
สุดท้ายครับเราเป็นคนตัดสินชีวิตของเราเองนะครับ
ทุกคนครับ อย่าทิ้งความฝันของพวกคุณนะครับ
ตัวท็อปแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกครับ